คุณผู้ชมมีคำกล่าวนะเขาบอกว่าสุนัขคือเพื่อนรักของมนุษย์

เดี๋ยวนี้คนเขาก็ไม่ได้หลอกแค่คนนะคุณ

โดยหลอกให้มันเฝ้าหมวกกันน็อก มันก็นอน
เฝ้าหมวกกันน็อกเจ้าของอยู่สองวันสองคืน ครับ
สายตาก็เหม่อมองไปที่ถนนเหมือนรอใครสักคนมา
ผมคิดในใจว่าเดี๋ยวนายก็กลับมาเนี่ยนะ

เป็นหมาเพศผู้สีขาวขนปุกปุ๋ย
คุณดูแววตาสิมันน่าสงสารมากอะ
แต่มันก็ไม่ได้ขาวแล้วล่ะนะมันก็แบบมอมแมมมอม แล้วอะค่ะ
รถข้ามถนนสายวังตาผินบ้านสะพานสี่
อยู่แบบนี้สองวันแล้ว
นายกมลช้างทองคนขับรถพ่วงที่อาศัยอยู่ในซอยข้างหมู่บ้านละลิง
เล่าให้ฟังบอกว่าสักสองสามวันก่อน
เห็นผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงดำมาจอดที่สาราเนี้ย
แล้วก็เห็นหมาตัวนี้นอนเฝ้าหมวกกันน็อกอยู่ไม่ไปไหน
เขาบอกนะว่าสายตามันเนี่ยเหมือมองไปที่ถนน
ก็คาดว่าสงสัยเจ้าของเอามันมาทิ้งแน่เลย
แล้วก็หลอกให้มันเฝ้าหมวกกันน็อกอยู่แบบนี้
มันก็คงไม่รู้ตัวแหละว่าเจ้าของเอามาทิ้ง
ลักษณะมันเท่าที่คุณผู้ชมเห็นคือมันไม่มีทีท่าว่าจะดุร้ายนะคะ
สงบนิ่งชาวบ้านเห็นก็สงสารนะคะก็เนี่ย
เอาหงอาหารเอาน้ำเอาขนมมาวางไว้ให้มันกินประทังชีวิต
หวังค่ะว่าเออเจ้าของคงไปทำธุระแล้วนะ
คงไปทำธุระแหละนะเดี๋ยวคงมารับมันกลับ
เอาเจ้าของใครดูข่าวอยู่ไปรับมันหน่อยเถอะนะคะ
ดูแววตามาดิคุณมันน่าเอ็นดูนะ
สงสาร อืมนะฮะ